อันนี้คือแทบจะเป็นลอตเตอรี่เลยนะ
คือบางคนบอกว่ามีเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกป่ะ

ต้องมีปัญหากับเพื่อนบ้านที่เลี้ยงหมามา

แล้วเหตุการณ์ครั้งล่าสุดถึงขั้นเอาปืนมาขู่กันเลย ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ยนิสัยไม่ดีนะคะ เนี่ย นะคะเรามา หาเรื่องเราอยู่ๆเอา กล้องมาถ่ายเรา เอากล้อง อืม อืมอืม อืมอืมอืมอืมพอพอพอพอ ดูดู มันดูสีหน้ามันครับ มาดิ มึงเข้ามาดิ มาดิ มาดิ ครับ ดูดิครับดูดิครับ ดูดิครับดูดิครับดูดิครับ อยากเห็น
หมาก็จะเห่าหมาก็เห่าครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทำไมเหรอ โอ้โหตีครับ ตีแล้ว มึงตีกูเลยได้ เฮ้ย มา โห
ตัวต้นเรื่องคุณผู้ชมตัวขาวเนี่ยมา
ท้ายแต่หมาทำให้คนสองบ้านทะเลาะกันครับ ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้าน
ได้ยังไงตั้งสิบปีคุณผู้ชม ปรากฏว่าตลอดสิบปีก็บาดหมางกันมาตลอดครับ คลิปนี้จริงๆเนี่ยมัน แปดนาทีเลยนะเราตัด
มาให้ดูแค่บางช่วงเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา

อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกครับ

ขึ้นคืนวันที่ยี่สิบสามตุลาคมตัว

ผู้ร้องเรียน คุณจันเพ็ญก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยหมางใจกับเพื่อนบ้านคู่กรณีที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ยมากว่าสิบ
จรปิดมาติดตั้งเอาไว้ครับจนกระทั่งยี่สิบสามตุลาคมก็มี
ปากเสียงกันหนักตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเลย
ถึงขั้นต้องเรียกให้ตำรวจมาเคลียร์

บอกว่าเดี๋ยวจะนัดไปเคลียร์กันที่โรงพัก

ขู่ฆ่าเธอยกบ้านเลยนะท้าทายด้วยว่า
ก็แค่ยิงคนต้องติดคุกสักยี่สิบปีเดี๋ยวก็ออกมาได้

อยู่ได้เหรอดอม นั่นน่ะสิ ถามคุณผู้ชมดูถ้าเกิดต้องมีเพื่อนบ้าน
ขู่มาแบบนี้ รู้กฎหมายเธอบอก ใช่ไหม เหรอ อา

ยิงคนตายติดคุกยี่สิบปีเดี๋ยวก็ออกมา
โอ้โหแล้วคุณจันเพลที่เป็นบ้านหลังผู้เสียหาย
ก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
ต่อให้มีการปรณีประนอมกันเนี่ย

ก็เลยตัดสินใจนี่ติดป้ายเลย
แต่ดูสิดอมคือมันไม่ใช่ทุกคนไง
เวลาเจอปัญหาแบบนี้แล้วจะขายบ้านได้
ใช่ บางคนคือแบบเก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
แล้วจะคิดว่าอยู่จนตายบ้านหลังนี้
แต่ว่ายังไงก็ตามพอฟังเมื่อกี้เราเห็นเสียงจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม

ฝั่งเจ้าของหมาเนี่ยล็อกบ้านฮะคือนักข่าวไปถึงบ้านแล้วนะ
ปรากฏบ้านล็อกอยู่ไม่มีคนอยู่บ้านด้วย

คุณผู้ชมก็อยากจะรู้ไงว่าบ้านอื่นเนี่ยเขาเจอปัญหาแบบเดียวกันไหม
ป้าตุ้มโอ้นี่เรียกได้ว่าเป็นป้าข้างบ้านของจริง
ป้าตุ้มเนี่ยก็บอกว่าเมื่อสิบปีก่อน ป้าเองนี่แหละนะ ค่ะ
เคยมีปัญหากับไอ้บ้านเจ้าของหมาเหมือนกัน
เพราะมาปล่อยหมามากัดหมาของป้าคือป้าก็เลี้ยงหมาเหมือนกันนะ
ฝั่งนั้นปล่อยหมามากัดแล้วตอนนั้นคู่กรณีเนี่ย
ฝั่งที่เป็นผู้ชายน่ะถือดาบมาฟันต้นไม้มาขู่ป้า
ตั้งแต่นั้นมาป้าก็โดนคู่กรณีฝ่ายหญิงเนี่ยด่าทออยู่บ่อย
โอ้โหตอนนี้คนในหมู่บ้านไม่ค่อยมีใครอยากจะสูงสิงหรือว่าคุยด้วยแล้วเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะปัญหาของบ้านติดกันครับ